หรือคุณจิตราบุญนาคนะคะ
ค่ะปัจจุบันคุณแม่อ้อย บี เอ็ม เป็นยังไงบ้างคะชีวิตการเป็นอยู่
ก็อยู่แบบสบายๆสำหรับผู้สูงอายุ
ไม่คิดมาก เพราะเราผ่านมาแล้วทุกอย่างแล้ว
คืออยากให้สังให้คนไทยรักกันมากๆไว้จะดีที่สุด
พี่ชอบทำให้คนรักกันอยู่แล้ว
ก็ท่านนายกอนันต์เป็นนายกค่ะ
ก็เอ่อมหาเศรษฐีของโลกเขาจะมา

แต่เขาไม่รู้จักแบงค์ธนาคารอารมณ์ของพี่อ้อย ก็เลยอยากให้เขารู้จักอืม
คือ คือทุกคนต้องการให้รางวัลที่ตัวเอง
ผู้หลักผู้ใหญ่หรือประเทศไหนก็แล้วแต่

ต่างแก้ภาษาและกติกาเท่านั้นเอง อืม

ก็เอ๊ะคิดนึกออก ตอนนั้นท่านอนันต์ปัญญารชุนเป็นนายก เมื่อปีสามสี่ อืม
ก็ประชุมที่ศูนย์สิริกิติ์ ก็ อยากให้คนทุกคน ให้รางวัลที่ตัวเองให้คุ้มคุ้มค่า
กับ member ที่เขาเสียไป ก็เลยเอ่อลงทุนไป อืม
ตอนนั้น ปีสามหนึ่งท่านชาติชายเป็นนายก อืม
ท่านก็ เอ่อให้ คุณประพันธ์เป็น ไม่เป็นไรนะ ขอโทษที่เอ่ยชื่อเอ่ยนาม
เพราะว่าเป็นจริงๆเป็นผู้บริหารศูนย์เศรษฐกิจ อืม
ก็เอ่อตอนนั้นพี่ทำอีลิท อีลิทพระรามเก้าอืม
เราก็นึกไม่ถึงเราไม่ได้ไม่ตรวจเช็ค เพราะถ้าเกิดขาดทุนไป
ยังเหลือที่ดินตั้งแปดไร่ ก็คุณสุภชัยก็บอก อืม
ไม่เป็นไรพี่อ้อยเดี๋ยวผมให้กู้เอง อื
ก็เลยนั่นปรากฏว่าที่เช่าไม่ได้ตรวจสอบก็เลย
คือทำไมล่ะละละหลวมก็ต้องโทษตัวเอง
จากวันนั้นที่ลงทุน เจ็ดสิบสอง ล้าน เมื่อปีช่วงประชุม World Bank ใช่ไหมคะปี สาม สามหนึ่ง ค่ะ สามหกสามสี่
ถึงได้เงินเดือนอุ้ยโทษโทษเงินเดือนห้าแสน
ถ้าเทียบเท่ากับเงินเดือนแล้วรมตแล้ว อืม
แต่ตอนนี้เดือนละสี่พันห้าเป็นหัวหน้าแม่บ้าน
ไม่เป็นไร ชีวิตมันตามกราฟหัวใจมีขึ้นขึ้นลงลง
อย่าไปคิดมาก คือพี่ไม่เคยคิดมากเลย อืม
เพราะชีวิตไม่ได้เกิดมาเพราะมัน
ไม่ อย่าไปคิดมาก ถามว่าเขา well known เขารู้คนรู้จักเขาเท่าพี่ไหม อืม
พี่คนรู้จักตั้งแต่ เอาว่าชายไทยตั้งแต่กอไก่ถึง
ฮอนกฮูก หญิงไทยก็กอไก่หญิงไทยฮอนกฮูกแล้วกันอืม
เขารู้จักเหมือนพี่ไหมไม่ ไม่มีรู้จักหรอก อืม

ญาติร่วมประเทศเยอะมากจริง

คนไฮโซกับโซเซเวลาเดียวกันเลยพี่
พี่ดูแลคนไฮโซกับโซเซเวลาเดียวกัน โดยที่ไม่มีปัญหา อืม
ก็หนูคิดที่คนที่ทำงานอย่างเงี้ยไม่มีเงินเดือน
เด็กที่เอ่อ ทำเรื่องเกี่ยวบริการเขาไม่มีเงินเดือนนะคะ
ไม่ได้มีเงินเดือนประจำก็จะไม่โวยวายเลย
แต่คนเราเงินมีเงินเดือนประจำเป็นแสนๆยังโวยวายว้า

แต่พี่ไม่เคยโดนด่าหน้าหนึ่งแล้วกัน

ถามว่าพี่ไม่กลัวตายเหรอ

ตลอดชีวิตนี่เคยเก็บความลับใครไว้ไหมคะ

ทำงานความลับมันต้องมีบ้าง
แต่ว่าพี่ไม่เปิดเผยให้ใครเสียหาย

พูดไปเพื่อให้ให้เขาดีขึ้นมาตรงไหนคะ

แต่ทำไมต้องต้องพูดไปเพื่อให้คนอื่นเสียหาย
แน่นอน เอาเงินมากองหนึ่งร้อยล้าน
ให้พี่พูดสิ่งที่ไม่จริงไม่ได้ อืม

ถ้าพี่พูดแล้วโหป่านนี้พี่มี
กาสมากคนอื่นเท่าเพราะพี่รู้จัก
แต่พี่ไม่เอา พี่คิดว่ามีเงินแล้วไม่ได้ใช้อย่า อืม

ทำในสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมาย

สบายดีกว่า ค่ะ ถือว่าตอนนี้เจ็บป่วยอะไรไหมคะ?
ไม่ค่ะเขา เป็นโรคคนชรา สุขภาพ

คือถ้าเขาช่วยได้ก็จะดีนะ
แต่ถ้าเขาไม่ช่วยไม่ได้เพราะเขาเขาเขาคิดว่าพี่ไม่ลำบากมั้ง
แต่ว่าพี่ ขาดปัจจัย ยังขาดอะไรคะตอนนี้ อ่าอย่างเช่น
สวัสดิการอย่างอยากได้ลง ทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ เบี้ยคนชราอ๋อ แค่นี้เองเหรอคะ ค่ะ ค่ะ สวัสดิการกับบัตรคนจนค่ะ ค่ะ
แค่นี้ ก็ไม่ได้ ต้องการอะไรมากหรอกจ๊ะมีกินได้นอนหลับเอ่อ ถ่ายได้พอแล้ว ฉี่ได้ถ่ายได้พอแล้ว อืม
พูดได้ก็เดินได้ เดินไหนแล้วก็พอเพียงอย่าอย่าโลภมากเลยอะค่ะ

เรื่องจริงๆชีวิตพี่อ้อยจริงๆค่ะ ค่ะ

คือพูดให้ไป รู้ว่า เอ่
พี่ก็คิดว่าเขาก็มีงานเยอะแล้ว เรื่องไร้สาระ แต่ว่าพี่พูดหลักความเป็นจริงอืม

ถามว่าพี่อยากได้อะไรก็อยากได้มีฟันสวย เหมือนแต่ก่อนอืม